ชุมชนวัดโพไซงามนะครับ แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าคณะ

ความอิสระหก วัน สู้สู้ สู้ไม่สู้ สู้ออกมาเดินเลย ถ้าไม่มีอาจารย์โจ๊กนะ